คุณผู้ชมถามมาเมื่อกี้บอกว่า

นี่ดูมา เดี๋ยวจะจบรายการแล้ว
มีสิครับเพราะว่า
เกมมันอาจจะพลิกนะ

ประธานสภานะคุณผู้ชมครับ

เรื่องนี้นะครับมาจากโพสต์ของนายวัญชัย
สอนสิริสมาชิกวุฒิสภา

ฝ่ายสามหนึ่งสองชนะ

คะแนนโหวตอีกฝ่ายหนึ่ง

ต่างฝ่ายต่างแพ้ต่างฝ่าย

คือตอนนี้มีคนนะครับกำลัง

แต่อุบไว้ก่อน ขอนั่งสมาธินิ่ง

โพสต์ไว้ว่ารู้แล้วจะหนาว

พลิกไปพลิกมาล็อกถล่มแผ่นดินทลาย

นะครับขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ

พักเก้าไกลนะครับที่ออกมาบอกว่า
มีทิศทางที่ดีจากสวที่จะสนับสนุน
นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นแค่การปั่นราคาทางการเมือง

จากพักเสียงข้างมากประมาณยี่สิบคน
ตอนนี้ถอยกันแล้วนะนั่น

จากคุณเศรษฐาทวีสินด้วยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

สอเสือนะครับที่สร้าง
ไม่ชอบสอเสือที่เสี่ยม

ให้โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว

ที่เขารออยู่จะได้ขยับถูก
เขารออยู่เดือดร้อนแล้วนะครับ

ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว นะครับเพราะเป็นห่วงเรื่องพี่น้องประชาชนครับ

ผมว่าเราพูดกันเรื่องประธานสภาเยอะพอแล้วนะครับ
วันนี้เนี่ยจุดยืนของผมชัดเจนนะครับ
ก็อยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็ว

ปัจจุบันเศรษฐกิจบอบช้ำเยอะมาก

แสดงความเห็นบอกไม่มีการประสานอะไรมาจากใครนะ
เรื่องการโหวตส่งชื่อแข่งประธานสภา
ผู้แทนรัศดรรวมถึงข่าวที่

จะเสนอให้พลเอกประวิทย์เป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะยังไม่มีอะไรคุยกันนะครับ
เดี๋ยวรอเจอกันเปิดสมัยประชุมสภาก่อนสามกรกฎาคม

สอบบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติบอกว่า
ความพยายามพลิกคั่วให้พลเอกประวิทย์เป็นนายกเนี่ยนะครับ

หรือที่ว่าสูตรที่สี่
หากสองปวางมือทางการเมืองแล้วจะให้พักพลังประชารัฐ

แต่ถ้าให้เลือกระหว่างนายพิธากับพลเอกประวิทธิ
เออเออท่านท่านท่านเลือกใครท่านสุชาติ
ท่านเลือกพลเอกประวิตรฮะนะครับคุณผู้ชมเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเนี่ยนะ
โอ้โหยังดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมัน
ก่อนที่น้ำแข็งจะเล่าต่อถ้าใครอยากจะรู้นะ
มีคนอีกคนนึงที่เขาบอกว่าเขาเตือนว่าเขาใช้คำว่า
อาตมาเคยเตือนไว้แล้วนะโยม ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ค่ะ
เคยเตือนไว้แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดู เข้าไปดูหลังจากน้ำแข็งเล่าเรื่องความเคลื่อนไหวประธานสภาเป็นยังไงน้ำแข็ง ครับ ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปถามทางเลขาของก้าวไกลละค่ะ ว่าท่านจะว่ายังไงคือคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะก็เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องประธานสภาเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณผู้ชม เออ

ก็จะต้องไปคุยกับทางฝั่งเลขาของก้าวไกล
และวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นการประชุมร่วม แปด พรรค
ทีนี้ค่ะทางคุณประเสริฐเขาก็บอกเลยนะ
บอกว่าแน่นอนยังยึดหลักเหมือนเดิม
คือพักอันดับหนึ่งควรได้ตำแหน่งประธานสภา

ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยเมื่อวันพุธที่แล้วที่เขาประชุมกัน

อันดับสองได้ตำแหน่งรองประธานสองคน
แต่เสียงค้านของสสเพื่อไทยก็มี

แล้วอย่างที่บอกน่าจะได้ข้อสรุปภายในอาทิตย์หน้านี้แหละ
ส่วนฝั่งของคุณชวนหลีกภัย คุณชวนเนี่ยก็เคยดำรงตำแหน่งประธานสภาใช่ไหม
อันนี้ต้องน่าฟังน่าฟังว่าท่านว่าไง
คือท่านบอกแบบนี้ เรื่องประธานสภาที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะ ปกติแล้วอะพรรคเสียงข้างมากอะจะได้ตำแหน่งประธานสภาแล้วก็นายก
แต่รอบนี้พรรคอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยอยู่ร่วมรัฐบาล ต่างฝ่ายก็อยากเป็นประธานสภา แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาลองฟังเสียงของคุณชวนค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการที่จะรักษาระบบฝ่ายนิติบัญญัติให้มีความเข้มแข็งให้สามารถดำเนินงานไปได้
เพราะฉะนั้นผู้ใดจะมาจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็ตามเนี่ยผมว่าทุกฝ่ายก็คงจะให้ความร่วมมือครับ
คุณชวนคะถ้าเกิดเสนอชื่อข้ามพรรคได้ไหมคะ
อันดับสี่นะคนก็เสนอ
ชื่อท่านชวนเข้ามาไง แล้วก็ย้ำว่า ใช่
ประธานสภาต้องเป็นกลาง นี่แหละเดี๋ยวรอความเคลื่อนไหว ครับ
ที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละคำถามที่ว่าประธานสภาต้องเป็นกลาง อืม
แต่แต่ละพักเนี่ยมองว่าเขาเป็นกลางเหมือนกันหรือเปล่า